สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สดสดก่อน
ใหม่ ให้เยอะ
อืมวันนี้เรามีคนมาอ่านแทนรถเมย์
น้องมายูมาอ่านข่าวแทนนะคะ

ไม่เอาไม่สนใจไม่สนใจ

อะไรอยู่

โอเคตอนนี้คุณรถเมย์ยังเดินทางมาไม่ถึงนะครับ
เพราะว่ารถค่อนข้างจะติดทีเดียว
ไปดูเรื่องแรกวันนี้ก่อน

สำหรับเลขท้ายสองตัวนะครับ

ส่วนรางวัลเลขท้ายสามตัวครับ

ส่วนรางวัลเลขหน้า สาม ตัวนะครับ

ส่วนข้างล่างนั้นนะเลขท้ายสองตัวนั้นน่ะ

เธอต้อง ฉลองให้ ฉันนะ ใช่ เก้าสิบเจ็ดนี่ต้องดีนะ
คนขับรถฉันนี่นะตีหัวอยู่ตอนนี้
โกรธมากเลยเพราะทุกปีเขาจะ
วันเกิดเขาจะซื้อเลขตามพศเกิดกับอายุของดิฉัน
ซึ่งมันออกอย่างนี้ตลอดเลยแล้วคราวนี้เขาดูเขาลืม

แล้ว แต่เก้าเจ็ดนี่ไม่ใช่อายุพี่นะ ทั้งอายุทั้ง

ถ้าเก้าเจ็ดได้อย่างนี้นี่นะฉันฉลองเลยนะ
พิธีกรแล้วก็ทีมงานมากที่สุดก็รับกระเป๋าไปเลยนะคะ
เรามีด้วยกันทั้งหมดยี่สิบใบนะฮะก็จะแจกให้กับคุณผู้ชมนะฮะ

อันที่สองฟังคำถามในรายการให้ดี
พร้อมกับติดแฮชแท็กนะคะ
แฮชแท็กกระเป๋าข่าวใส่ไข่ต้องมีแฮชแท็กกระเป๋าข่าวใส่ไข่นะคะ
เกณฑ์กติกานั่นก็คือทำตามกติกาให้ครบถ้วน
หลังจากนั้นเนี่ยคำตัดสินของคณะกรรมการถือว่าเป็นที่สิ้นสุด
ทางทีมงานก็จะติดต่อภายในเจ็ดวัน
กระเป๋าไปซื้อนี่เดี๋ยวนี้นะเวลาไปซื้อของไปช้อปปิ้งเลยนะก็

ดีที่สุดเลยลดโลกร้อน โอเค
ไปเรื่องแรกนะครับสำหรับวันนี้ในข่าวของเรานะครับ
เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่ง

คุณเจี๊ยบกับคุณฟลุ๊กเนี่ยอายุห่างกัน
คุณเจี๊ยบเนี่ยสี่สิบแปดส่วนฝ่ายชายในยี่สิบเอ็ด
ปรากฏว่าก่อนหน้านี้ก็รักกันดีๆอยู่แต่งงานจดทะเบียนสมรสกันเรียบร้อย
อยู่กินกันฉันสามีภรรยานะครับที่บ้านของฝ่ายชายที่ชุมพร
หลังจากนั้นวันที่สามสิบนะฮะพฤศจิกาคุณเจี๊ยบเดินทางมาทำงาน
หลังจากนั้นมีการพูดคุยกันในวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกวันที่หก
ฝั่งคุณเจี๊ยบบอกว่าโอนเงินไปให้ทางฝ่ายชายใน สองพัน บาท
อยู่ดีวันที่สิบสองหรือไงเนี่ยนะฮะมันมีข่าวขึ้นมาว่าฝ่ายชายคือคุณฟลุ๊กเนี่ย
ไปขอผู้หญิงคนหนึ่งแต่งงานที่ชุมพรเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเลยนะครับ
แล้วปรากฏว่าในวันที่ไปสู่ขอเนี่ยมีการตกลงกับครอบครัวของฝ่ายหญิง
บอกว่าจะมีการมอบเงินให้หนึ่งล้านบาทนะฮะแล้วก็บอกว่ามีการที่จะจัดโต๊ะจีนให้สิบโต๊ะ
แล้วก็บอกจะให้ทองอีกสิบบาท ปรากฏว่าถึงเวลา ไม่มีพ่อแม่ฝ่ายชายมาอืม
ฝ่ายชายไปนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือไม่ได้เป็นไปตามข้อตกลงฝ่ายหญิง
ก็เลยมีการไปแจ้งความเรื่องมันก็เลยแตกขึ้นมาว่าฝ่ายชายเนี่ยมีเมียอยู่แล้ว
นั่นก็คือคุณเจี๊ยบนะฮะปรากฏว่าหลังจากนั้นคุณเจี๊ยบเธอเสียใจว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้
เธอก็ออกมาพูดกับสื่อบอกว่าฉันจะฟ้องหย่า สำหรับฝ่ายชายคนนี้บอกฉันไม่ไหวแล้ว อืม
ปรากฏว่าหลังจากนั้นฝ่ายชายเขาก็ออกมาพูดนะฮะเขาออกมาพูดกับแม่เขาเขาบอกเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยนะ ตัวเขาเองเนี่ยประกาศว่าเขาจะหย่ากับเจี๊ยบเมื่อ สามสี่ เดือนก่อน
เขาไม่ได้อยากจะคบกับเจี๊ยบนะเพราะ เจี๊ยบเนี่ย ไปให้แม่เขาเนี่ยนะฮะ เหมือนไปกู้เงินมาล้านกว่าบาทแล้วก็ ให้เอาเงินเนี่ยไปจ่ายนะครับเรื่องของการกู้เงินนอกระบบ อืม
คุณเจี๊ยบก็งงนะฮะคือฝ่ายชายบอกมาแบบนั้นนะหลังจากนั้นก็บอกว่า เวลาที่ มีงานแต่งงานเนี่ยเจี๊ยบก็ออกเงินช่วยเหลือนะปรากฏแม่ฝ่ายชายมาไม่จริงเลย แม่เนี่ยแหละเป็นคนจ่ายเงินเองสองล้าน ไปพูดลักษณะแบบนั้น
ปรากฏหลังจากนั้นผมได้มีการพูดคุยกับคุณเจี๊ยบคุณเจี๊ยบบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณฟลุ๊กพูดมากับแม่คุณฟลุ๊กพูดมา ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเลยสักเรื่อง
เพลงนะฮะปรากฏว่าทางฝ่ายชายเนี่ยติดสอยห้อยตามไปด้วยไปเจอเพื่อนของทางคุณเจี๊ยบนะครับ
แล้วก็ให้คุณเจี๊ยบเนี่ยนะฮะ เหมือนแบบ ดูแลแล้วที่สำคัญที่สุดฝ่ายชายเนี่ยก็ไปยืมเงินนะฮะ
ยืมเงินพวกเพื่อนของคุณเจี๊ยบหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเจี๊ยบรู้จัก
สี่แสนบ้างสามแสนบ้างคุณเจี๊ยบไม่เคยรู้เรื่องมาก่อน
จนสุดท้ายคนเหล่านั้นเนี่ยมาบอกคุณเจี๊ยบว่าเออเนี่ยถึงว่าต้องใช้เงินแล้วนะ
คุณเจี๊ยบก็ตกใจว่าอ้าวทำไมผัวฉันเนี่ยถึงไปยืมเงินคนอื่นเขาแบบนี้ไม่เคยรู้เรื่องมาก่อน
ปรากฏหลังเขาไม่ไหวแล้วอันนี้คุณเจี๊ยบบอกมานะคุณเจี๊ยบบอกไม่ไหวแล้ว
ก็เลยต้องบอกให้แม่ของฝ่ายชายจัดการเอง แม่ของฝ่ายชายก็ต้องไปกู้เงินออกมา อืม อืม
จริงแล้วจากล้านสองเนี่ยมีการไปหักหนี้ของแม่ด้วยเนี่ยเหลือประมาณห้าแสน
ก็เอามาจ่ายหนี้ให้กับทางฟลุ๊กคนนี้แหละก็คือสามีของเขาเนี่ยแหละ
กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วฟลุ๊กไม่รู้ไปพูดกับแม่อีท่าไหนกลายเป็นว่าเจี๊ยบเป็นคนไปกู้
ซึ่งเจี๊ยบบอกเจี๊ยบไม่เคยกู้เลย ฝ่ายชายต่างหากเป็นคนทำนะฮะ อืม
แล้วก็เรื่องของเงินที่มีการเอามาปลูกเอ่อเอาเอามาเอามาเขาเรียกอะไรอะบอกว่าเอามางานแต่งงานนะฮะ
เจี๊ยบก็บอกว่าไม่จริง บอกเจี๊ยบเนี่ยก็เอาเงินออกมาช่วยเหมือนกันแม่ก็ช่วยอันนี้ยอมรับว่าต่างคนต่างช่วย
เพราะว่าตอนแรกเลยฝ่ายชายบอกจะให้สองล้านนะฮะจะให้เขาสองล้านปรากฏก็ไม่ให้เขา เนี่ยนะครับ
ซึ่งมันก็เลยเป็นประเด็นเกิดขึ้นเนี่ยแหละคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันกลายเป็นว่าฝ่ายชายนั้นเจี๊ยบพูดนะฮะเหมือนกับ พูด โกหกหมดเลย
เนี่ยแหละฮะปรากฏว่าผมก็ได้มีการโทรไปพูดคุยกับทางฝ่ายหญิงอีกฝ่ายหนึ่งนะที่ฝ่ายชายไปขอแต่งงานด้วย
ผมคุยกับพ่อเขาผมคุยกับทางคนที่ไปช่วยจัดการนะเป็นเหมือนอบตที่นั่นสักคนหนึ่งเนี่ยแหละ เขาก็บอกเลยบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจเลยนะว่ามันจะมีแบบนี้เกิดขึ้น
เพราะวันที่ฝ่ายชายไปขอเนี่ยนะฮะฝ่ายชายเนี่ยตกลงว่าวันที่ไปสู่ขอเนี่ยนะครับจะมีการมอบเงินให้หนึ่งล้านบาทนะฮะแล้วก็จะให้ทองสิบบาทแล้วก็จะจัดโต๊ะจีนให้สิบโต๊ะนะครับในการไปสู่ขอ
หลังจากนั้นฝ่ายชายก็ส่งสลิปไปให้เขาดูด้วย ว่าเนี่ยมีเงินอยู่จริงๆหนึ่งล้านแต่ปรากฏมีแค่สลิปแต่เงินมันไม่มี วันที่เกิดเรื่องเขาก็ล็อกตัวไอ้เจ้าหนี้ไว้เลยเจ้าฟลุกไว้เลย ปรากฏฟลุกยอมรับสารภาพเขาว่ามีตังค์อยู่แค่พันหก เขาก็เลยมีการไปตามตำรวจมาแล้วก็เรียกพ่อแม่ของฟลุกมาเคลียร์กันตกลงก็ทำสัญญาอืม เอออ่าดีจริง ว่าจะชดใช้ฝ่ายหญิงทางนู้นนะฮะ สองแสนบาทโดยการที่จะมอบให้เงินให้เดือนละหมื่นบาท เนี่ยนะครับคืออืม
พูดง่ายๆมันกลายเป็นประเด็นที่มันพลิกกันไปพลิกกันมา ฝั่งฟุกบอกว่าเลิกกับเจี๊ยบมาแล้วบอกแต่หย่ากับเจี๊ยบแล้ว สามสี่ เดือน เจี๊ยบบอกอ๋อขอโทษนะพี่เมื่อวันที่ห้าเนี่ยเรายัง คอลคุยกันอยู่เลยเ ขาเอาหลักฐานมาโชว์หมดเลยว่ายังรักกันอยู่ยังมีการโอนเงินที่อยู่วันที่เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรไง ไม่เห็นเกี่ยวกับ สามสี่ เดือนก่อนเลย ไม่ได้มีท่า อืม อืม เอออืม
คือฝ่ายชายเนี่ยนะก็อย่างที่บอกไปครับว่า
เขาก็บอกว่าทั้งหมดแล้วเนี่ย
เป็นเพราะว่าเขาตกลงกับเจ๊ว่าจะหย่ากันไปตั้งสามสี่เดือนก่อน
แต่เจี๊ยบเขาบอกว่าไม่จริงเลยเขามีหลักฐานทั้งหมด
คนเราถ้าจะหย่ากันจริงเนี่ยมันจะมีแบบนั้นเหรอ
จะมีแบบคอคุยกันยังมีการคุยกันตัวเองอย่างนู้นตัวเองอย่างนี้แบบ
ปกติไม่มีอะไรเนี่ยตามนี้ก็ดู

คือมันเป็นเรื่องเป็นราวแบบนั่นเลยอะฮะ
แต่พี่หนุ่มได้คุยกับทั้งสองฝ่ายแล้วไหมตอนนี้

ได้คุยกับฝ่ายหญิง ก็คือฝ่ายเขาเจี๊ยบได้คุย ฝ่ายชายเหรอคะ ค่ะฝ่าย
ได้คุยกับทางฝั่งของผู้หญิงอีกคนนึง ที่ไปแต่งงาน
แต่ผู้หญิงก็ไม่ได้คุยนะไปคุยกับพ่อเขาคุยกับ
อบตคุยกับผู้ใหญ่ที่เป็นคนจัดงานเรื่องนี้
แต่ทางฝั่งฟลุ๊กได้มีการพูดคุยกันบาง
ยังไม่ได้คุยเป็นเรื่องเป็นราว บางยังไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราว

แต่คุยแค่บางอะไรอย่างเงี้ย อืมไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้แบบคุยโดยละเอียดทั้งหมด
แล้วมันอีท่าไหน คือต้องรอกันต่อไปถูกไหมว่า
คือก็พูดง่ายเอาง่ายเลยนะ
ฟุ๊กกับเจี๊ยบแต่งงานจดทะเบียนสมรสกันถูกต้องตามกฎหมาย

บอกว่าไม่เกี่ยวเลยเจี๊ยบไม่เคยกู้หนี้ยืมสินนอกระบบเลย
แต่คนที่กู้หนี้ยืมสินนอกระบบก็คือฟลุ๊กเอง
แล้วที่เอาเงินแม่ออกมาเนี่ยล้านสอง
แม่ก็ลบหนี้ของตัวเองไปแล้วเหลือแค่ห้าแสนเอง
ห้าแสนเนี่ยก็มา หักลบกลบหนี้ให้กับ หนี้นอกระบบของฟลุ๊ก
ซึ่งทั้งสองคนยืนยันทางทางเจี๊ยบบอกว่ายังยืนยันว่ายังรักกันดีอยู่
แล้วฟลุ๊กก็ไปคบกับผู้หญิงอีกคนนึง
แล้วก็จะแต่งงานด้วยโดยการบอกว่า
จะมีการมอบสินสอดให้เหมือนกับค่าสู่ขอ

ชอบแบบไปซื้อเรื่องของปืนทำเรื่องปืนทะเบียนทะเบียนปืนอะไรอย่างนี้
ก็อีกเรื่องหนึ่งไปไม่ เกี่ยวกัน อ่า

ก็คือจะเลิกกับทางฝั่งคนเดิมเพื่อจะไปแต่งงานใหม่นั่นแหละ
ใช่แล้วเจี๊ยบก็ซื้อรถฟอร์จูเนอร์ไว้ปรากฏว่า
ปุ๊กก็เอาไปใช้แล้วก็พาผู้หญิงคนนี้คนใหม่เนี่ย

คือหมายถึงว่าฟลุกหลอกแหละจบ

แต่ลักษณะก็คือตัวเจี๊ยบเองเนี่ยเขาก็

มันเป็นแบบนี้ในมุมของ เขาแต่ก็ต้องรอฟลุกออกมาพูดอีกทีว่า อืม

มันคืออะไร อืมแต่ตอนนี้เหมือนเป็นหนัง

แต่ฝ่ายผู้หญิงอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ชุมพร
เขาบอกเลยเขาไม่พูดอยู่แล้วเพราะว่าแค่นี้เขาก็อับอาย

อะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงที่อยู่ชุมพรเขาก็ไม่รู้ใช่ไหม

เขาบอกว่าไม่รู้ตัวพ่อกับ
ตัวผู้ใหญ่หลายคนที่อยู่ชุมพร

เอาฟลุ๊กเนี่ยไปโรงพักแล้วพ่อแม่มา

แล้วไงว่าให้รอยาก่อนแล้วค่อยไปแต่ง อ้าว

ยังไงฉันไม่ยอมแล้ว

จะฟ้องฟลุ๊กอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ทั้งแม่ทั้งฟลุ๊กออกมา

ว่าเขาไปกู้หนี้นอกระบบ

แล้วก็จะฟ้องอาจจะฟ้องไปถึงแม่ด้วยตอนนี้เราก็

เดี๋ยวพี่คงมีโอกาสได้คุยไหม ต้องรอฟลุก

ก็มาอัปเดตให้เราได้ฟังไง ออกมาพูดนะครับวันนี้

ฟลุ๊กออกมาพูดก่อนแล้วว่าเรื่องทั้งหมดอย่างที่ผมบอก

หรือเมื่อวานเนี่ยเออรู้สึกจะพูดเมื่อวาน เมื่อวาน

ผมก็เอาคำถามทั้งหมดที่ฟลุ๊กพูดนั่นแหละมาถามเขา

เขาไปมีคนอื่นไหมจะไปแต่งงาน
เขาบอกว่าเขาไปคบคนอื่นมาเป็นเดือนแล้ว อ่าเห็นไหม

เจี๊ยบบอกว่าจะไปคบเป็นเดือนได้ยังไง

โอ้โหนอนกันยี่สิบสี่ชั่วโมงมันยังไม่มีเมียน้อยได้
ไง เออแต่ ผู้หญิงเนี่ยไม่รู้เรื่องไงจะ บ้าเหรอ

จ๋าเนอะเออนั่นแหละ

มาเป็นพี่แบบอ่านข่าวด้วยลูก ไม่ใช่มาอ่านข่าวเขามาเป็น โชว์ผลงานก่อนโชว์ผลงาน
นี่มาวาดรูปเราโชว์นะพี่ยู ยูวาดอะไรลูก

ใจเหรอ มีมีผู้หญิงอยู่หนึ่งคน นี่ใครคะ
ว่า ต่อว่าต่อ อย่ายุ่งมากอย่ายุ่งมาก ไม่ชอบ ไม่ได้ต่อ เอา ไปอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
เรื่องนี้เตือนภัยร้านทำเล็บ
หลายคนอาจจะแบบว่าไปเลือกร้านทำเล็บ

เตือนสำหรับสาวที่ชอบใช้บริการเสริมความงาม

ใส่ใจเรื่องความสะอาดของร้านด้วยนะคะ

แล้วก็ลุกลามไปถึงการติดเชื้อที่กระดูกกันเลยทีเดียวค่ะ

ก็โพสต์ถึงกรณีดังกล่าวเป็นอุทาหรณ์

มีการขูดร่องเล็บแล้วก็ตัดแต่ง
ต่อเล็บปลอมด้วยกาวตาช้าง
คุณแม่ต่อเล็บปลอมด้วยกาวตาช้าง

ตายแล้วอีกสามวันต่อมา

เอารู้สึกว่าเป็นไข้มันบวมแดง
ทำให้เนื้อเนื้อเยื่อขอบเล็บเนี่ยหลุดออกมาด้วยค่ะ ดูดิน่ากลัวมากเลย ปวดทนไม่ไหวก็เลยต้องไปพบแพทย์ส่งเอ็กซ
ที่มือพบว่า กระดูกนิ้วหัวแม่มือส่วนปลายเริ่มกร่อนเป็นลักษณะติดเชื้อที่กระดูกเลยนะคะ
จนต้องเข้านอนในโรงพยาบาลเพื่อทำการผ่าตัด พบว่ามีหนองรอบๆเนื้อเยื่อหัวแม่มือลามเข้าข้อกระดูก
ให้ยาฆ่าเชื้อทางเส้นเลือดค่ะแล้วก็ใช้เวลารักษาอีกหลายวัน
เสียค่าใช้จ่ายอีกหลายหมื่นบาทเลยทีเดียวอีกทั้งมีโอกาสที่เสี่ยงพิการงอนิ้วหัวแม่มือไม่ได้
นอกจากนั้นเนี่ยต้องตรวจหาว่าติดเชื้อ เอช ไอ วี ร่วมด้วยหรือเปล่าค่ะ เพราะเคยมีรายงานการติดเชื้อเอดส์จากการทำเล็บมาแล้ว
แต่งเล็บเนี่ยก็ต้องพึงระวังนะคะเครื่องมือเนี่ยอาจจะไม่สะอาดหรือว่าผ่านการใช้งานมาจากหลายต่อหลายคน
แล้วก็ไม่ได้ทำความสะอาดฆ่าเชื้ออย่างเพียงพอจนติดเชื้อได้ ใครที่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ก็ลองแชร์ประสบการณ์กันได้คุณผู้ชมค่ะ
บางทีเวลาไปแบบทำเล็บ ไปแค่ตัดหนังอย่างเดียวอย่างเงี้ย คุณแม่ถ้า สมมุติว่าแบบมันไม่สะอาดจริงๆหรือว่า ร้านไม่ได้ทำความสะอาดใช้แล้วต่อไปต่อมาอย่างเงี้ยมี โอกาสเป็นไปได้เอออันตรายมีสิทธิ์เป็นจ้ะ มีสิทธิ์เป็นจ้ะ
ถูกต้องแล้วจะบอกนะไอ้พวกเล็บปลอมเนี่ยนะขนาดแบบใช้อะคริลิกอย่างดีนะยังเป็นเชื้อราได้เลยนะ
ถ้าทำโดยที่แบบว่า น้ำเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วขังไว้อยู่ในในเล็บ
ใช่มันจะเป็นเขียวขึ้นอยู่ด้านในอะ เป็น

ดังนั้นเนี่ยพยายามต้องแบบว่าไม่ให้มันเผยอเวลาต่อ
และนี่ใช้วิธีการต่อโดยใช้กาวตาช้างต่อ
หน้าเล็บจะพังหมดนะถ้าใช้กาวตาช้างนะ
โอ้ตายตายอันตรายที่สุดนะ
อันนี้นี่งานมันเกิดที่ต่างจังหวัดในเรื่องนี้

ซึ่งมันอันตรายสกปรกมากจริงร้านดีเนี่ยเขาจะใช้วิธีการเข้าไป
พาสเจอร์ไลซ์ฆ่าเชื้อพวกเครื่องมือทั้งหมดเลยนะ
ทุกครั้งก่อนที่จะมาทำคนต่อไป

อีกเรื่องหนึ่งนายกมีเรื่องราวดีมาบอกเนาะ
วันที่สิบหกธันวาคมนะคะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหม
ให้สัมภาษณ์ภายหลังจากที่ได้เป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างการป้องกัน
แล้วก็ลดอุบัติเหตุทางถนนในระดับพื้นที่
หน้าศูนย์การแสดงสินค้า
ส่วนปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยมีประชาชนกว่า เจ็ดแสน คนเนี่ย
บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนนะคะ
อีกทั้งจากรายงานขององค์การอนามัยโลกเนี่ย
เปิดเผยว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประเทศไทยเนี่ย
มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนกว่า สองหมื่น ราย

สาเหตุหลักมาจากที่มีพฤติกรรมเสี่ยงในการขับขี่
แล้วก็มีวินัยจราจรซึ่งไม่ดี อืมนะ
พวกไม่มีวินัยการจราจรนี่แหละเยอะมากเลยทีเดียว
ซึ่งการเสียชีวิตเนี่ยนะคะมีมูลค่าความเสียทางเศรษฐกิจเนี่ยนะคะ
โดยเฉลี่ยสูงถึง ห้าจุดสาม ล้านบาทต่อราย
หากบาดเจ็บถึงขั้นพิการเนี่ย
มีมูลค่าความสูญเสียเฉลี่ยประมาณ หกจุดสอง ล้านบาทต่อราย
โดยกลุ่มที่เสียชีวิตสูงสุดนี่ก็คือกลุ่มคนเดินถนน

แล้วก็คนขี่หรือซ้อนรถจักรยานยนต์
ส่วนใหญ่เนี่ยอุบัติเหตุมักจะเกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลแล้วก็หมู่บ้าน

การแก้ปัญหาจึงต้องอาศัยความร่วมมือจากผู้นำในชุมชน
ทั้งนี้เนี่ยนะคะก็ขอให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันแล้วก็ลดอุบัติเหตุทางถนน
ในพื้นที่อย่างจริงจัง
เพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยของประชาชนลดปัจจัยเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุทางถนนให้เหลือน้อยที่สุด
พร้อมแนะนำให้ประชาชนรักสามอย่างให้เท่าเทียมกัน
นั่นก็คือรักตัวเองรักครอบครัวแล้วก็รักคนอื่น
เพื่อที่จะร่วมกันสร้างความปลอดภัยทำให้สังคมได้มีความสุข
รักษาทรัพยากรมนุษย์ที่มีค่าสูงสุดของประเทศ
แล้วก็หวังว่าอุบัติเหตุแล้วก็การสูญเสียเนี่ยจะลดน้อยลงในปี
จริงเรื่องอุบัติเหตุไม่ได้ขึ้นอยู่กับอะไร
ขึ้นอยู่กับตัวเราอย่างเดียวเลยที เดียวนะ คะ ใช่ ถูก ต้อง

คนขับขี่นี่แหละเท่านั้นน่ะนะ
อย่าไม่เมาเมาไม่ขับอะไรอย่างนี้เราก็ทำอยู่ตลอดเวลา
ดิฉันนะเคยไปนะช่วงปีใหม่มีอยู่ปีนึง

เชื่อไหมเห็นคนเนี่ยมีอุบัติเหตุและตายเนี่ยไปตลอดทางการเดินทาง

ดิฉันนะเริ่มตอนนั้นไปจากกรุงเทพไปไปเขาใหญ่
แล้วก็จากกรุงเทพไปไหนแล้วก็ตีย้อนกลับมาเขาใหญ่
ระหว่างทางเนี่ยที่ไปนะทั้งไปทั้งกลับเนี่ยนะ

อุบัติเหตุตลอดและเห็นคนตายนอนเกลื่อนกันอยู่ตามถนน
ทุกเป็นระยะระยะเลยอะส่วนมากเป็นมอไซค์ ยูนี่ไม่
นี่ไม่ใช่บ้านนะอยู่ไปนอนวาดรูปอย่างนั้นได้เหรอ?
รูปงั้นไม่ได้นะลูก นั่งไม่ถนัดใช่ไหมคะ น้องมายู มีมีความสุข ผมสวย มีความสุข นี่เอาขาขึ้นเลยอย่าพูดมากนะ นี่
ตีลังกาเลย ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้มีประเด็นข่าวนะ
อยู่ในวัดแห่งหนึ่งแล้วสุดท้ายปรากฏว่าคุณเอ๋
ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมงานนะฮะเพจล่าผีเฮียน

รถยนต์นั้นไปชนกับรถสิบล้อ โดยก่อนเกิดเหตุนะฮะ
ที่โรงเรียนวัดกลางนะฮะอย่างที่บอกไป

แล้วหลังจากนั้นก็มีเสียงวิภาควิจารณ์ออกมาว่า
คุณเอ๋ไปเจอสิ่งที่ลี้ลับหรือว่าสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่โรงเรียนดังกล่าว
จนทำให้เกิดอุบัติเหตุถึงกับเสียชีวิต
เพราะหลายคนก็บอกว่าตำนานที่โรงเรียนแห่งนั้นเนี่ย
มีเจ้าของโรงเรียนที่เสียชีวิตไปเขาหวงโรงเรียน
แล้วก็ไม่อยากให้ใครเข้าไป ที่โรงเรียนแห่งนี้ ไปวุ่นวายโรงเรียนแห่งนี้ไปยุ่งวุ่นวาย
แล้วก็บางมุมก็บอกว่ามีเสียงนกแสกร้องขึ้นมา
เหมือนกับเป็นการเตือนหรือว่าจะมาเอาชีวิตคุณเอ๋
คุณเอ๋จะวิ่งออกจากโรงเรียนปรากฏมันมีเสาเนี่ยล้มมาขวาง
ลักษณะเหมือนกั้นให้คุณเอ๋ออกไปอยู่แล้ว
แต่สุดท้ายคุณเอ๋ก็ยังออกไปหลังจากนั้นคุณเอ๋ออกมาเสร็จปุ๊บ
ก็ขับรถไปรับภรรยาแล้วก็กำลังจะกลับบ้าน

เรื่องนี้เนี่ยนะฮะทำให้คุณสุทินคงพละหรือว่ากำนันโบ้
เป็นกำนันตะบนหัวไผ่นะครับพร้อมด้วยจิตอาสา
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองประชาชนนะครับลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนร้าง
วัดกลางเนี่ยแหละฮะอยู่ที่หมู่เจ็ดตำบล

เพื่อพัฒนาปรับภูมิทัศน์ทำความสะอาดโดยรอบของโรงเรียน
ตัดต้นไม้ปรับพื้นที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันสะอาดนะครับ
กำนันโบ้ยังเปิดเผยนะครับว่าวันนี้
ตนและจิตอาสาลงพื้นที่ที่โรงเรียนวัดกลาง
ซึ่งมีเพจหลายเพจนะฮะได้มีการนำเอาเรื่องราวเนี่ยไปลงว่า

ตนเองเนี่ยยืนยันนะครับว่ามันไม่มีอย่างที่ไปลงกัน
มันทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
และชาวบ้านเนี่ยนะฮะพร้อมกับฝ่ายปกครองเนี่ยนะครับ
ได้รวมตัวกันลงพื้นที่ไปปรับภูมิทัศน

หลังมีการนำข่าวไปลงเสียหายหาย
ซึ่งทำให้เจ้าอาวาสวัดกลางนั้นไม่ได้หลับไม่ได้นอน

คุณติไทยรัฐไปอีกแล้วนะฮะ
กำนันเขาจะด่านะครับคุณติไทยรัฐครับ
นี่นะฮะ ดูเนี่ยมัน
ทำไมเอาเทียนอันนั้นคืออะไรไม่เข้าใจอะ
ไฟฉายก็มีเทียนก็มีหมายความว่าไงอะ
เดี๋ยวมองไม่เห็นคุณแม่ต้องใช้เทียนใหญ่นิดนึง

คนนี้คือติไทยรัฐนะครับ

ที่ไหนมีผีที่ไหนมีมนุษย์ต่างดาวที่ไหนมีเหตุ
อาชญากรลงพื้นที่หมด

แล้วตกลงไม่มีต้องไปตอนกลางคืนด้วยนะคะเนี่ย
ได้ไปรู้ว่าแล้วแต่จริงๆไม่มีใช่ไหม

เขาบอกอย่างนี้ตอนนี้เขาประกาศแล้วนะครับว่า
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยไม่ว่าใครก็ตามแต่เข้ามาถ่ายทำ
ไม่ว่าจะเป็นเพจเกี่ยวกับเรื่องผีเฮียนของโรงเรียนวัดกลาง
หรืออะไรก็ตามแต่ตนจะดำเนินคดีตามกฎหมายทันที
เพราะมันทำให้เดือดร้อนแล้วก็เสื่อมเสีย
ซึ่งทางกำนันเองเขาบอกนะครับว่า
ตัวเองเนี่ยเกิดที่นี่แล้วก็บวชที่วัดนี้
ผีที่นี่มันไม่มีหรอกอย่ามาแสวงหาผลประโยชน์
ชาวบ้านเนี่ยได้รับผลกระทบแล้วก็ถูกมองว่าวัดนี้เนี่ยมันมีผีเฮียน
โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนร้างมาเป็นสิบปีแล้ว
วันนี้ประชาชนทั่วไปพร้อมชาวบ้าน
จึงได้มีการลงพื้นที่พัฒนาอย่างที่บอกไปนะครับ
เพื่อให้เห็นว่ามันไม่มีอะไรจริงแล้วก็ประกาศย้ำนะ
ถ้าใครจะมาถ่ายทำไม่ว่าจะไปลงเพจไหนก็ตามแต่
ตัวเองจะดำเนินคดีในข้อหาบุกรุกทันที

ผมขอให้กำนันจัดการกับติเป็นคนแรกครับ

ตาตินะติไทยรัฐนะ

แต่นี่อีตานั่นน่ะมันก็รถชนของเองเนาะอุบัติเหตุ เอง ใช่ไหม เออ อาจจะไม่อาจจะ จังหวะพอดีด้วย แหละ
อาจจะแบบว่า ประมาท ยังก็เราเมากันเยอะมาก อุ้ยนี่ไม่ เบรกแรกเลยนะเนี่ย เอาพักก่อนผมคอแห้งมาก เดี๋ยวกลับมาแผ่นดินไหวที่ฟิลิปปินส์ ใช่ ฟิลิปปินส์

มาค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็เกิดเหตุมหันตภัยแผ่นดินไหวรุนแรง
ขนาด หกจุดแปด และมีความลึกเพียง สิบ กิโลเมตรนะคะ ที่เกาะมินดาเนาทางภาคใต้ของฟิลิปปินส์ค่ะ
ก็เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สาม ราย และบาดเจ็บกว่า สามสิบ คนค่ะ
อาคารบ้านเรือนพังเสียหายจำนวนมากโดยเฉพาะที่เมืองปาดาดา
ซึ่งอยู่ห่างจากศูนย์กลางของแผ่นดินไหวเพียงแค่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ
โดยทีมกู้ภัยและกำลังทหารของฟิลิปปินส์กำลังเร่งค้นหาผู้ประสบภัย
ซึ่งสูงสองชั้นในเมืองปาราดาบนเกาะมินดาเนาที่พังถล่มลงมานะคะ
รวมทั้งอาคารบ้านเรือนที่พังเสียหายเป็นจำนวนมาก
ซี เอ็น เอ็น เปิดเผยว่ามีเด็กหญิงวัยเพียงหกขวบรายหนึ่ง
ต้องเสียชีวิตอย่างน่าเศร้าสลดเพราะว่าบ้านพังจากเขตแผ่นดินไหว
ขณะที่มีผู้ประสบเหตุที่พักอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่งเผยแพร่นะคะ
คลิปนาทีระทึกบนโลกโซเชียล
แสดงให้เห็นช่วงเวลาขณะเกิดแผ่นดินไหวเขย่าเกาะมินดาเนา ซึ่งถือว่าเป็นเกาะใหญ่อันดับสองในประเทศฟิลิปปินส์โดยแรงสั่นสะเทือนทำให้น้ำในสระว่ายน้ำนั้นกระฉอกอย่างรุนแรง แล้วก็มีโรงเรียนหลายดูสิ
หลังได้รับความเสียหายอย่างหนักค่ะ
โชคดีที่ขณะเกิดแผ่นดินไหวไม่มีเด็กนักเรียนอยู่ในอาคารเรียน

ล่าสุดด้านศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ
ก็รายงานว่าแผ่นดินไหวบนบกขนาด หกจุดแปด
จุดศูนย์กลางบริเวณเกาะมินดาเนา
ประเทศฟิลิปปินส์ความลึกสิบกิโลเมตร
ได้มีประกาศเตือนการเกิดซึนามิ
ห่างจากประเทศไทย สองพันสามร้อย กิโลเมตร
แต่ไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทย

ก็จะแจ้งให้ทราบเป็นระยะต่อไปค่ะคุณผู้ชม

เพียงแค่สิบกิโลเมตรเท่านั้นเองอะนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องที่มาจากต่างประเทศนะคะ

ซึ่งเป็นตำรวจหนุ่มอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ถูกจับกลุ่ม สาเหตุเพราะไปลวนลวนลามศพ

คือทำไป นอกเหนืออำนาจของหน้าที่
อาจจะต้องได้รับการติดคุกถึงสามปี
หากพิจารณาแล้วว่ามีความผิดจริง
ตามรายงานเนี่ยวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

หลังจากที่ได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเสียชีวิต
เขาก็แอบจับแล้วก็รูปไลค์บริเวณหน้าอกของศพ
โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยจริงเนี่ยเขาจะมีกล้องติดตัวอยู่ใช่ไหม
แต่รายงานเขาระบุอย่างนี้ว่าระหว่างที่ก่อเหตุเนี่ย
อิตาโลคัสเนี่ยเขาก็กดปุ่มปิดกล้องละ
พอหลังจากที่ทำเสร็จเนี่ยก็กดปุ่มเปิดกล้องอีกทีหนึ่ง
ซึ่งที่ไม่รู้ว่าไอ้กล้องตัวนี้นี่นะมันมีระบบการทำงานในการบันทึกภาพก่อน
หน้าที่ที่จะเปิดใช้งานสองนาที คือมันยังยัง work อยู่อะมันยังทำอยู่อะ
จึงทำให้กล้องบันทึกภาพพฤติกรรมของโลคัสเนี่ยเอาไว้ได้เลย
ก็เลยนำไปสู่การฟ้องร้องแล้วก็มีการจับกลุ่มกัน
ก่อนที่จะได้รับอนุมัติให้ประกันตัวออกไปได้แล้วเนี่ยนะ
ในวงเงิน สองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยหรือประมาณ หกแสนสี่พัน บาท
ทางด้านสมาพันธ์คุ้มครองตำรวจลอสแอนเจลิสเนี่ยเขาก็ออกมาประณามการกระทำของโลคัสนะ
ว่านี่ไอ้ทางทำแบบนี้เนี่ยนะ พวกเขาเนี่ยจะไม่ช่วยป้องกันโลคัสแน่นอน
เพราะว่าเขาเห็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ซะเองแต่กลับทำผิดเสียเอง
พฤติกรรมของเขาเนี่ยมันน่ารังเกียจแล้วก็เป็นที่ดูหมิ่นอาชีพอย่างยิ่ง
ดังนั้นเนี่ยโดยหวังว่าทางอายการเนี่ยจะดำเนินคดีเอาผิดเขาให้ได้
เพื่อที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่กำลังอยู่ในภาวะโศกเศร้าเสียใจ อยู่แล้วด้วย
แล้วก็ไปทำในลักษณะแบบนี้มันเป็นโรคจิตไหมอย่างนี้
น่าจะเป็นอย่างนั้น นี่จริงๆแล้วพอเราเห็นว่าเป็นศพคือคนตายแล้วเนี่ยเราก็ไม่กล้าที่จะไปเนาะว่าไหม
ก็เป็นจิตเยอะเนาะ ดีนะที่แค่รูปคำแหม่เหมือนบ้านเลยนะเธอเดินไปเดินมาสบายใจ
นานที่สุดในโลก มีการเปิดคำค้นคนไทยสิบอันดับด้วย เนี่ยนะฮะ จริงเหรอ
ก็ได้มีการเผยรายงานสถิติเกี่ยวกับผู้ชมทั่วโลกประจำปี สองพันสิบเก้า
เขาบอกนะบอกว่าในปีสองพันสิบเก้าเนี่ย
ประเทศที่เข้าเว็บไซต์นี่มากที่สุดนะครับก็คือสหรัฐอเมริกา
แล้วก็ตามมาด้วยญี่ปุ่นแล้วก็อังกฤษ
ส่วนประเทศไทยอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของโลกนะครับ
แต่ในส่วนของประเทศที่คนใช้เวลาดูหนังโป๊โดยเฉลี่ยแล้วมากที่สุด
อันดับหนึ่งคือประเทศอะไรรู้ไหมฮะประเทศไทยนะฮะ ประเทศไทย
ประเทศไทยในดูอันดับหนึ่งนะครับ เหรอ โอ้แน่นอนนะเรา ดูยาว
อยู่ที่ สิบเอ็ด นาทีกับอีก ยี่สิบเอ็ด วินาที
อันดับสองคือฟิลิปปินส์นะฮะอยู่ที่ สิบเอ็ด นาทีกับ เก้า วินาที
อันดับสามคือเนเธอร์แลนด์อยู่ที่ สิบ นาทีกับ สามสิบแปด วินาที
มากกว่าค่าเฉลี่ยของทั้งโลกที่ สิบ นาทีกับอีก ยี่สิบแปด วินาทีนะครับ
สำหรับหมวดของหนังผู้ใหญ่ที่มีคนเข้าไปดูมากที่สุดในปี สองพันสิบเก้า
อันดับหนึ่งนะครับก็คือหมวดญี่ปุ่น
อันดับ สองหมวดเลสเบี้ยนอืม
อันดับสามคือหมวดสมัครเล่น
โดยคำที่ค้นหาสูงสุดของผู้ชมในประเทศไทยนะครับก็คือไทย
ตามไปด้วยเจเปนิสนะครับ

ก็บอกว่าผู้ชมในประเทศไทยเนี่ยยังมีแนวโน้มที่จะ
ให้ไปฉายที่สุสานอะไรแบบนี้นะคะรอบนี้ก็เหมือนกันเสียจ้างหนังไปฉายที่สุสาน
สี่ร้อย หลุมเขาบอกว่าธุรกิจเขารุ่งเรืองดีมากๆเลยก็อยาก
ให้ผีมีความสุขด้วย เมื่อวานนี้ค่ะที่สุสานสว่าง เออ
อุทยานพานทองเนินเค็ดหมู่ห้าตำบลหนองกะขะอำเภอพาน
ทองจังหวัดชนบุรีค่ะก็ได้มีนายฉนายอายุเจ็ดสิบปีเป็น
เจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะคะพร้อมด้วยนางสาวนาริวัลอายุ
สามสิบเก้าปีเป็นลูกสาวก็จ้างอนงวันภาพยนตร์มาฉาย
หนังกลางแปลงให้ผีดูค่ะโดยมีการจุดทูปกราบไหว้สาร
กงและบอกเจ้าที่เจ้าทางให้รับรู้ จากนั้นเนี่ยก็เริ่ม
ฉายหนังมีหนังโป๊ยเซียนฉายก่อนเพื่อเป็นการเคารพ
สถานที่และก็เป็นสิริมงคลและเริ่มฉายหนังจำนวน
สองเรื่องโดยบรรยากาศและอากาศก็เย็นวางเวงค่ะมี
เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยสว่างอุทยานพานทอง
ดูกันอยู่นี่ ใช่เจ้าหน้าที่ก็ไปนั่งอยู่ด้วยเจ้า
ที่ก็ไปนั่งร่วมดูซึ่งภายในสุสานเนี่ยมีหลุมฝัง
ศพที่มีญาติและไม่มีญาติกว่าสี่ร้อยหลุม มีศาลาใหญ่
สำหรับตั้งศพก่อนจะฝังมีโต๊ะเก้าอี้ว่างโล่ง
อย่างนั้นนะคะดูแล้วมันชวนขนลุกเลยทีเดียวที่สุสาน
แห่งนี้ก็มีคนรวยแล้วก็ผู้ประกอบธุรกิจที่สำเร็จเนี่ย
ก็จ้างหนังมาฉายให้ผีดูมาแล้วหลายต่อหลายครั้งค่ะ
ครั้งหนึ่งเจ้าภาพเนี่ยต้องการจะฉายหนังให้ผีดูก็สร้าง
ความแปลกใจมาแล้วเนื่องจากว่าวันนั้นน่ะน้ำท่วมที่สุสาน
โดยรอบเลยรถฉายหนังเนี่ยมาถึงตอนบ่ายโมงแต่ไม่สามารถลงมาได้
เจ้าภาพก็เลยจุดธูปบอกกล่าวบอกว่า หากอยากจะดูหนังเนี่ยขอให้ลดลงพอที่รถจะลงมาได้หน่อย เหลือเชื่อค่ะเพราะประมาณเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีก็ระดับน้ำแห้งลงอย่างรวดเร็วแล้วก็สามารถฉายหนังได้เรื่องนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาทราบกัน
ดีแล้วก็โจทย์ขานลือไปทั่วมาแล้วอะนะคะนายฉไนและ
นางสาวนาริวัลก็เปิดเผยบอกว่าที่จ้างหนังมาฉายผี
ดูเนี่ยก็เพราะว่าประสบความสำเร็จในธุรกิจแล้วก็มีความ
คิดว่าอยากจะให้วิญญาณหรือผีที่อยู่ในหลุมศพทั้งที่มีญาติ
แล้วก็ไม่มีญาติเนี่ยรวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อว่า
คุ้มครองที่นี่อย่างเช่นอากงอยากจะให้เขามีความสุข
พรให้ครอบครัวเรามีความสุขเช่นกัน
โอ้นางก็คงช่วยกันวิทย์น้ำออกนะ

จะได้ไปดูหนังจะได้
นะ เออเชื่อกัน

เอ้าพักกันสักครู่
ช่วง หน้า ป๋องก พล เลี้ยงหมูกระทะผียัน ไม่ได้สร้างกระแส อ้าวนี่เห็นไหม คนนี้ ก็เหมือน กัน ป๋องทำไมอะ ทำไม อะ อีกละ
ก็เหมือนกันไหมเหมือนจ้างหนังไปฉายอะไรแบบนี้ไหม

แล้วพอไม่มีใครเดินแต่ผีเดินเขาบอกผีเดิน

รอพี่ ป๋อง อะเดี๋ยวมา ฟัง เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมา

นี่คู่นี้เขาหวานแบบสุด
คุณลูกเขามีความสุข สบายใจสบายใจ เต็มที่ ดูดูทำดูทำดูทำดูทำ ดูทำ

เหงือกมันโอ้โหนั่นเหงือกหรือฟัน

เดี๋ยวโตขึ้นมาได้โฆษณายาสีฟันด้วยนะ
เพราะว่าเห็นฟันเต็มปากแบบพอดีสวยอะ
ไม่ตอนนี้เหงือกมันเยอะ เออเดี๋ยวรอฟันขึ้น อยู่
ถ้าเกิดเสื้อผ้าเปอะหมึกนั้นม้าจะตีด้วยไม้ก้านมะยมนะ
เอาให้ ล่วง เลยนะ เอาให้เนื้อแตกเลยได้ยินไหมรู้จักก้าน มะยมหรือเปล่าอะ
กลัวไหม ได้ยินไหม พี่ยูรู้ไหมก้านมะยมคืออะไร ยู
กลัวจังเลย เอาเช็ดเลยทีนี้ อยู่เราเช็ดละ หนูกลัวจังเลย อืมอะ หวานมากคู่นี้นะคะณเดชน์กับยาย่าก็เรียกว่าสมกับฉายา อืม
ที่วงการบันเทิงเขาได้รับในปีนี้กันเลยทีเดียว
สำหรับหนุ่มรูปหล่อยายาณเดชน์นะฮะแล้วก็สาวสวยยายา
โอ้โห ภาพหวานขนาดนี้มีกันทีมากเลยช่วงเนี้ย
ตามกันไปแทบทุกที่เลยนะตั้งแต่เปิดตัวนี้นะเขาแบบเปิดเผยกันแล้วล่ะ
ล่าสุด อะไรของคุณแม่เนี่ย
ก็ควงกันไปเที่ยวงานเทศกาลอันนี้

หลายคนเนี่ยนะฮะเขาก็ได้ถ่ายภาพณเดชน์กับยายาเนี่ย
ทั้งคู่เนี่ยแต่งตัวน่ารักน่ารักเลยนะ
เข้าธีมกันเลยทีเดียวสงสัยทีมงานก็คงจะจัดการให้
แต่งเป็นยังไงอะแต่ง
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบโบโหนิดนึง
อ๋อเป็นเหรอเป็นแบบนั้น

นี่ขวาสุดขวาสุดณเดชนยืนอยู่ข้างบนใส่แว่นดำ

มีเวทีหลายเวทีคุณแม่เขาก็จะมีกิจกรรมอยู่ข้างใน

เมียนนั่นแหละ นี่ไง แต่แต่ที่เท่าที่เราเห็นนี่เดี๋ยวนี้เขาก็เข้ากลุ่มกับพวกเพื่อนๆ โบฮีเมียนประมาณนั้น
ของเพื่อนสนิทของยาย่าได้แล้วเนอะก็ไปกันแล้วเรียบร้อยเนี่ย
ก็โอเคหวานน่ารัก แล้วเราล่ะ อ้าว อีกคู่หนึ่ง ไปคู่ของอเล็กซ์ว่าอเล็กธีรเดชค่ะ
เขาบอกว่าเขามีแต่คนลุ้นให้แต่งคุณเต้ยเจรินพร
ทำไมชอบให้แต่งงาน นั่นน่ะสิเขาก็คงไปถาม เดี๋ยวนะ อยู่ทำอะไรอะลูกอยู่

ไม้ก็เปิดเสื้อ ฮะ เดี๋ยวจะโดนนะเดี๋ยวจะโดนนะ

ตีด้วยปากกาเลย

อืม อ้าวอ้าวเช็ด
ไว้ ดูปากกาขีดเสื้อนะ

เขียนมือเขียน มือตัว เอง เขียนมืออะอะ ไปไป ต่อเริ่มงงแล้วนะอย่าดูฉันมากนะ

สำหรับอเล็กธิรเดชแล้วก็คุณเต้ยจรินพรนะคะ
หลังจากทั้งคู่คบหาดูใจกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว
ก็มีทริปแบบกระชับรักออกมาให้เราเห็นกันบ่อยค่ะ
ล่าสุด คุณอเล็กเปิดเผยบอกว่าปีนี้เป็นอีกหนึ่งปี
ที่ได้ทำอะไรหลายอย่าง
สำหรับปีหน้าก็มีแพลนทำอะไร
แต่ว่ามันยังเป็นสิ่งที่แค่คิดเอาไว้
เราเองก็เริ่มโตแล้วแล้วก็เริ่มคิดให้มันเยอะขึ้น

ก็อยากจะทำอะไรให้มันเป็นชิ้นเป็นอันให้มากขึ้นอีกเรื่อย
เรื่องแต่งงานก็มีคิดไว้
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องดูแลพ่อแม่ของเราให้ดี
เพราะการสร้างครอบครัวของตนเองมันก็เป็นเรื่องใหญ่มาก
จริงมันต้องดูไปเรื่อยให้พร้อมจริง

ดูสิก็ไปถามเขานะหลายคู่เลย

เรื่องนี้จำเป็นต้องพูดเลย

คุณป๋องเนี่ยนะฮะเขาไปเลี้ยงหมูกระทะผี
เขาบอกเขาไม่ได้สร้างกระแสนะเนี่ยไปเลี้ยงโต๊ะจีน

ลุงป๋องก็ไปจัดงานเนี่ยเห็นไหมเขาเลี้ยงผีนะลูก

นี่นะครับจากกรณีที่ป๋องกระพลทองพลับนะครับ

นี่หนึ่งร้อยโต๊ะที่สุสานอริยธรรมสถาน
ตะบนสาธิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก

ให้กับผีที่มีญาติแล้วก็ไม่มีญาติ

แล้ว ยังไง ส่วนบรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความน่าสะพรึง

พร้อมกับใช้ใบตองนั้นรองพื้นเอาไว้

เขาบอกว่าเซ็นเซอร์เนี่ยมันดังตลอด

แล้วก็มีรอยเท้าเหรอแล้วก็ คล้ายกับมีใครเนี่ยมาเดินผ่าน
ทั้งที่ประตูนั้นห้ามไม่ให้คนเดินเข้า

ทั้งใส่รองเท้าแล้วก็ถอดรองเท้าอยู่บน ใบตอง ว้าว

ด้านคุณป๋องกระพลก็เปิดเผยถึงการจัดงานในครั้งนี้นะครับ
บอกว่างานนี้เนี่ยเริ่มมาเริ่มมาจากอยากขอบคุณดวงวิญญาณนะครับ
เขาอยากฝากขอบคุณดวงวิญญาณ
จริงคุณก็คุณก็ควรจะต้องไปขอบคุณ
เขาถึง พอเอาวิญญาณคุณออกไปเลยอะ เออ เนี่ยฮะ อะฟังดูดิฟังดูดิ มีเสียงด้วยเหรอ เนี่ยเหรอเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่น อ๋อเสียงเหมือนเวลามีคนเดินเข้าเดินออก เนี่ยนะครับ เขาบอกงี้เขาจะ
มีการจัดทำบุญเวียนสถานที่แบบนี้
ไปเรื่อยนะฮะครั้งนี้เนี่ยกลับมาที่จังหวัดนคร

พวกตนเองไม่ได้งมงายหรือว่าจะสร้างกระแสอะไร

เปลี่ยนเตาไว้นะคะ อ่า เนี่ยมีเปลี่ยนเตานะเปลี่ยนเตาให้ผีนะเออเอาเตา
เห็นไหมล่ะเออ เนี่ยนะฮะที่เขาจัดเลี้ยงหมูกระทะเนี่ย
เพราะเป็นเมนูยอดนิยมแล้วก็เป็นหน้าหนาวด้วย
จึงนำมาเลี้ยงวิญญาณและให้คนในงานนั้นช่วยปิ้งย่างให้
เพราะวิญญาณอาจไม่มีมือมาปิ้งเอง โอ้โห ถ้ามันจะกินยากขนาดนั้น อะไร อะ
มึงก็ไม่ต้องไปเลี้ยงมันหรอก ต้องมีคนไปปิ้งให้กินอีก เดี๋ยวรอบหน้า
ส่วนกระแสที่มีคนโจมตีว่าไม่เห็นด้วยนะตนไม่ได้สนใจ
เพราะตนทำบุญตนไม่ได้ถือสา และ ทำบุญกันทุกปีอยู่แล้วทำบุญยัง ไง อะ
กับคนสัตว์แล้วก็ผีซึ่งปีต่อไปตนเองก็จะทำแบบนี้ต่อไปนะฮะ
เสียงพี่ป๋องมา มีเสียงพี่ป๋องสัมภาษณ์อยู่ใช่ไหมฟังเสียงพี่ป๋องสักนิดนึงค่ะ
น้องอีกกลุ่มหนึ่ง
เขาบอกว่าเขาถ่ายภาพระหว่างถ่ายภาพเนี่ย
เขาเห็นเป็นกลุ่มควันขึ้นมาแล้วลักษณะเนี่ยพอขยายแล้วเนี่ย
เหมือนหน้าคน ปรากฏว่าแต่ละคนก็มีความรู้สึกแปลกๆนะ
คนหนึ่งรู้สึกว่าเหมือนมีคนเปิดขวดน้ำอัดลมอยู่ข้างๆนะ
น้องอีกคนนึงนะนั่งอยู่มีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนมานั่งข้างๆด้วย
เดินไปเดินมานะฮะแต่ละคนมีความรู้สึกเหมือนกันหมดเลย
ในช่วงระยะเวลาสั้นๆเนี่ยนะครับเขาก็จะมีซุ้มให้แบบว่าไปเชิญจุดธูป
ไปเชิญวิญญาณที่อยู่ในสุสานที่เป็นศพไร้ญาติไม่ไร้ญาติเนี่ย
เข้ามาในงานก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ครับตัวเซ็นเซอร์อยู่ตัวเนี่ย
มันจะดังอยู่ตลอดเวลา ไม่มีคนเดินเลยนะ
ผมก็ยืนอยู่ตรงนั้นผมก็ยังแซวว่าเฮ้ยมันเสียหรือเปล่า

อีกเรื่องหนึ่งที่คุณป๋องเขาไม่ได้เล่าเลยคืออะไรรู้ว่าผมได้คุยกับเขา
คือเขาพอถ่ายรายการเสร็จเนี่ย เขาอัดรายการไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ค่ะ

เขาบอกเอ๊ะทำไมยังไม่เอาไมค์ออกไปอีกวะอะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏว่าทีมงานบอกเอาไมค์ออกแล้วไม่มี

ปรากฏอะไรรู้ป่ะพี่ตะขาบตัวแม่งเท่า ไม้บรรทัดอะ เกาะอยู่ที่หลังพี่ปอ
หลังเขาอยู่ในเสื้อเขาอะ ดีมันไม่ต่อยตายนะ เออแต่ถ้าเขาไม่ได้ออกมาเล่าให้ใครฟัง
มันอยู่ในในแบบตรงนั้นอาจจะเป็นที่ที่มันเป็นป่าเป็นเขาหน่อย
ทำไมไม่กัดเขาอะไรอย่างเงี้ย เพิ่งคุยเมื่อคืนเองแต่อยากรู้ อยากรู้เนื้อหมูมันหายบ้างไหมแม่
ถ้าหายไอ้ป๋องก็กินนั่นแหละ
ใช่หรอกเออพิมจะกินได้ที่โอ้โหเพอเจอ

เผลอหลับอะไรกูตัดจุกทิ้งนะ
เลี้ยงไว้เลย นะไอ้ หัวจุกนั่นน่ะไม่ ได้ เลยนะ หัว โล้นนะดิตัดทิ้งว่าหัว โล้น นั่นน่ะเออ สมัย ก่อนนะอยู่กับผมนะโอ้โห
ซ่าแบบโอ้ยหนุ่มกูจงงุ้นอย่างงี้เห็นแบบ

กลัวตาป๋องนี่กลัวผีมาก
แล้วก็ชอบแบบอวดเก่งนู่นนี่นั่นไง
ทำจนชินทำรายการจนแบบว่าไอ้นี่ละตอนนี้
ลูกสองคนแล้วไงยังไปทำรายการบอลเบิร์นอะไร
ให้พิตต้งพิตตี้ไปแตะอังเขาอยู่เลย

ตามหานักเรียนสาวหลังจากตามป่วนชีวิตของเธอนะคะ

ไหนอะข่าวหายว่ะ
เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
สดชื่นเป็นข่าวอีกแล้วนะครับตามล่า
แล้วที่สำคัญคือทำเธอเลิกกับแฟนด้วย อืม
นี่นะฮะคือนักร้องสาวเจนนี่

ครับหลังโดนผู้หวังดีนะครับมาก่อกวนจนชีวิตของเธอนั้นรวมถึงคนรอบข้างนั้นปั่นป่วนนะครับคุณผู้ชมเขา ก็เลยออกมาโพสต์วาดปลาไม่ เป็นอะ
ไม่ต้องวาดหรอก เอออยู่ไปวาด เออเดี๋ยวป้าวาดให้ไปวาดตรงนี้ไป มาไม่เป็นอะ

แล้วก็ไปกวนพูดจาปั่นประสาทคุณแม่ของเธอตอนที่คุณแม่นั้นเข้ารับการผ่าตัดเนื่องจากอาการป่วย จนทำให้คุณแม่นั้นเครียดแล้วก็ร้องไห้
เจนนี่เขาเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับว่าเธอตัดสินใจแจ้งความดำเนินคดีกับอีกฝ่ายหนึ่งแล้ว
หลังจากมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องร้ายแรง และอีกฝ่ายหนึ่งไม่มีท่าทีสำนึกกับสิ่งที่ทำลงไปนะครับ
อย่างไรก็ตามแต่นะฮะก็มีแฟนก็ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจเจนนี่และคุณแม่เป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ
พร้อมขอให้จับคนร้ายได้ในเร็ววัน เท่เลยอะ
นี่พี่ม้ากำลังนั่งวาดพี่หนุ่มอยู่
เอากระเป๋า เอากระเป๋าผ้าเลยละกัน
คุณผู้ชมต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยนะคะใครที่แบบว่าไม่ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่เป็นไรคุณไม่ต้องเสียใจค่ะเพราะเรามีนี่เลย
หนุ่มกับตัวจริง นี่นะคะ กระเป๋าผ้าจำนวนยี่สิบใบนะจ๊ะ
ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะแจกกระเป๋าผ้าลดโลกร้อน
เพียงตอบมาอย่างนี้คุณผู้ชมฟังคำถามด้วยนะคะ
คุณให้ข่าวไหนเป็นที่สุดแห่งปีพร้อมกับให้เหตุผลด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ
เหตุผลไหนโดนใจ พวกเราทั้งทีมงานแล้วก็ตัวพิธีกรเองเนี่ยนะคะ เราแจกไปเลยกระเป๋าผ้าจำนวน ยี่สิบ ใบกติกามีอย่างนี้ค่ะ
เพียงแค่ว่าคุณกดไลค์เฟซบุ๊คแฟนเพจของรายการข่าวใส่ไข่หนึ่งแล้วนะ
ตอบคำถามที่เราพูดไปเมื่อกี้คุณผู้ชม ข่าวไหนเป็นข่าวที่สุดแห่งปี พร้อมกับให้เหตุผล
เหตุผลไหนโดนใจเรานะคะเราก็จะให้รางวัลกับคุณไปตอบคำถามใต้โพสต์ในแฟนเพจรายการให้ถูกต้อง
อย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยว่ากระเป๋าข่าวใส่ไข่
ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีคนส่งเข้ามาเท่าไหร่แล้วพี่แองจี้

พันสี่ร้อยค่ะ ส่งมาแล้วหมด สามร้อยหนึ่งข้อ

กดไลค์แล้วคุณต้องตอบคำถาม

ทำทำตามกฎิกาให้ครบถ้วนค่ะ